พูดถึงเรื่องของกินแล้วแบบมันขึ้น
ใต้กันไหมครับคราวนี้ที่จังหวัดสงขลา มาที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว สงขลา
มังกรโอ้โหทำไมถึง
น้ำเดือด โอเค สคริปต์ผมเปียกอีกแล้วเนี่ย วานทีมงานมาเปลี่ยนด้วยนะ

เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเห็ดหอม
โอ้โหใครที่เป็นสายเนื้อนี่พลาดไม่ได้
แต่ว่ามาดูความพิเศษของมันหน่อยนะครับ
โอ้โหเรื่องของก๋วยเตี๋ยวองค์มังกรนี่ไม่ธรรมดา
เพราะว่ามันตั้งอยู่ที่นี่ที่โคกเมาอยู่ริมถนนลบบุรีราเมสวน
หมู่สิบเอ็ดบ้านโคกเมาตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
โอ้โหที่สำคัญเขามีไอเดียเอาเจ้าโอ่งมังกรนี่แหละครับ
มาเป็นหม้อสำหรับต้มน้ำซุปแล้วก็ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว
ใช้สองหม้อเลยนะเขาบอกว่ามันดีสุด
เพราะว่ามันช่วยลดต้นทุนไปได้เยอะก็ไปถามคนคนนี้ครับ

ไม่คิดว่าจะเล่นเลย คุณซาเนียเบนหมัด
อายุ หกสิบห้า ปีเจ้าของร้านเปิดเผยว่าวิธีนี้คิดค้นขึ้นมาเอง
นอกจากจะไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนแล้วนะ

ประหยัดพลังงานจากปกตินะครับ
ที่ใช้แก๊สหนึ่งถังใช้ได้เพียงสามวันกับหม้อปกติ
แต่เมื่อนำโอ่งลายมังกรมาเป็นเตา
ปรากฏว่าใช้ได้นานถึง ห้า วันสามารถลดค่าแก๊สได้เกือบเท่าตัวเลยทีเดียวครับ
อืม ความร้อนนะเก็บได้นานถึงมันกินแล้วมันร้อน ก๋วยเตี๋ยวต้องให้ร้อนเลย
ประหยัดไฟไหมจากปกติใช้แก๊ส ประหยัดไฟค่ะประหยัดไฟ แก๊สปกติก็ตั้งหนึ่งก็สามวันวันนี้ก็เราจ่ายแก๊สตั้งหนึ่งก็ห้าวันแล้วนะ ห้าวันประหยัดแก๊ส ลูกค้ามาเห็นก็แปลกๆกันก็ไหวต้องแปลก ร้อยร้อย เลยกินแล้วติดใจมาแลูกค้าไม่ที่ประตูมั้ย ๆร้อยไป ล้ว โอเคโอเค เออเป็นไงล่ะ ร้อยแรงงี้ ร้อยร้อย

ที่เขามีอยู่เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเห็ดหอม
มีราคาแบบเด็กถ้วยละสามสิบบาท

ส่วนผู้ใหญ่ก็จะสี่สิบ ห้าสิบไปถึงหกสิบบาท

มีทั้งเนื้อสดเนื้อตุ๋นลูกชิ้นน่องไก่ตุ๋น

ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปทานกันได้นะครับ
รีบไปกันหน่อยแล้วกันไปช้าหมดนะ